หลังเลือกตั้งเราจะได้รัฐบาลชุดใหม่เมื่อไหร่กันนะ

หลังเลือกตั้งเราจะได้รัฐบาลชุดใหม่เมื่อไหร่กันนะ
โดยตามกรอบระยะเวลาของกฎหมาย

หรือประกาศรับรองสสไม่เกิน
สิบ วัน หมายความว่าไม่เกิน
วันที่ สิบสาม กรกฎาคม เราจะได้สสจนครบในสภา
หลังจากนั้นสภาผู้แทนรัศดรก็จะดำเนินขั้นตอน
เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
และรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
โดยใช้เสียงข้างมากทำการเลือกกันครับ
ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
จะได้รับสิทธิ์และทำหน้าที่เป็นประธานรัฐสภา
และหลังจากนั้นประธานรัฐสภาก็จะทำหน้าที่
นัดวันให้สสและสวมาทำการเลือกนายกรัฐมนตรี

นักกฎหมายหลายท่านชี้ว่า

น่าจะเสร็จสิ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้า
และเมื่อมีการโปรดก้าวแต่งตั้งนายก

ขั้นตอนจากนั้นก็จะจัดตั้งคณะรัฐมนตรี

หลังเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้า
จนมีนายกและได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่

ระยะเวลารวมเบ็ดเสร็จแล้วไม่น่าเกิน
สิ้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ